ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ที่เห็นก็คือรอยที่คอกับที่ว่าผลชนสูตรออกมาว่าตับแตก
ที่ผมติดใจอยู่ ขัดไหม ถ้าเป็นปกติคนผูกคอตายคงตับไม่แตกนะ
เราไม่ได้ไปทำเทคนิคหรือปฏิบัติอะไรที่ไปยุ่งกับตับ
ก็ยังไม่เคยได้ยินเหมือนกันว่าการฟื้นคืนชีพปั๊มหัวใจ

ไม่ใช่ผ้าต่อกันเป็นวงกลมนะครับ
แล้วก็ไปคล้องกับบานพับของประตู
เป็นวงกลมแล้วก็ใช้ศีรษะเนี่ยสอดเข้าไปนะครับ
ห้องขังเนี่ยมันเป็นหลักฐานทางพยานคดี
ขณะนี้เราเราปิดอยู่เราเรากำลังปิดอยู่

ก็ดำเนินการให้เสร็จสิ้นในส่วนของตรงนี้ก่อน
ขณะนี้เขากำลังเร่งดูไฟ

ต้องให้ทางสังคมคิดเอาเอง
ว่า ทำไม เหตุการณ์หลายๆอย่างในประเทศนี้
เซิร์ฟเวอร์เสียมั่งกล้องเป็น dummy มั่ง กล้อง
มั่ง มันมันประจวบเหมาะกัน อย่างนี้ได้อย่างไร

ถ้าเราเอาตามคำให้สัมภาษณ์เนี่ยนะคะ
ทางน้องชายของผู้เสียชีวิต
นะคะก็คือคุณชัยนรงค์พยายามจะเน้นว่า
ในรอบที่สองที่จะมีการชนะสูตรศพนั้น

แต่ที่ติดใจแล้วก็ย้ำอยู่ย้ำแล้วย้ำอีก
คือเขาติดใจเรื่องของการตอบคำถาม
แล้วก็ที่สำคัญรอยที่คอเมื่อสักครู่นี้ที่ให้สัมภาษณ์ไว้
เนื่องจากเจ้าตัวได้ไปเห็นพี่ชายตัวเอง
แล้วก็ได้เห็นรอยที่คอก็คงมีคำถามล่ะนะคะ
ซึ่งนี่จะเป็นหนึ่งคำถามที่จะเกิดขึ้นในถามตรงวันนี้ด้วย
และนอกเหนือจากนั้นค่ะเรื่องของความติดใจตรงนี้เนี่ย
เรื่องของอุปกรณ์ต่างการตอบคำถามต่างยังไม่เคลียร์
เอาเข้าจริงแล้วสังคมติดใจมากกว่า
ตัวคุณชัยนรงค์ซะอีกซะด้วยซ้ำไปนะคะ

ทุกคนพุ่งเป้าไปรอที่ว่าผลการชนสูตรอย่างละเอียดออกมาเป็นแบบไหน
อันนั้นคือคำอธิบายได้มากกว่า
ประโยคที่ออกมาเรื่องของใบรับรองการตายซะด้วยซ้ำไปนะคะ
แล้วก็หนึ่งคนที่เคยให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อเอาไว้
ว่าจริงแล้วต้องรอผลชนสูตรอย่างเป็นทางการ
แล้วก็อย่างละเอียดอันนั้นจะตอบได้
อย่าลืมว่าที่เพิ่งออกมาเมื่อไม่กี่วันนี้
เป็นแค่สั้นในใบรับรองการเสียชีวิตเท่านั้นนะคะ
วันนี้เราจะคุยค่ะหลังจากที่คุณผู้ชมน่าจะได้อ่านไปแล้ว
มีคุณหมอสองท่านให้สัมภาษณ์ไทยรัฐออนไลน์ไปนะคะ
ซึ่งได้ข้อมูลเยอะพอสมควรในทางหลักการว่า
มันเกิดอะไรและมันจะไปสู่อะไรได้บ้างสำหรับการชนะสูตร
และคุณหมออีกหนึ่งท่านวันนี้หลายคนบอก

อาจารย์เป็นอดีตผู้มนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมนะคะ

โอ้โหมันอีลุงตุงนังไปหมดเลยค่ะข้อมูลตอนนี้
แล้วก็ยอมรับว่าตอนนี้ข้อมูลที่ออกมาไม่ว่าจะออกจากใครก็แล้ว
แต่ อาจจะบอกได้ว่าออกมาจากการพูดหลักการในทางการชนสูตรถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นหลักการ
อีกส่วนก็จะเป็นความคิด ใช่ไหมคะ อ่า
ก็คืออย่างเช่น คุณหมอหรือว่าตัวญาติก็คือความคิด
แต่ว่าคุณหมอบางท่านนะคะที่เป็นหมอนิติเวชก็จะออกมาเป็นหลักการค่ะ
ค่ะอาจารย์สำหรับที่ระบุเอาไว้
ว่าเลือดออกในช่องท้องตับแตกจากการถูกของแข็ง
ไม่มีคมกระแทกร่วมกับขาดอากาศหายใจ
คือถึงแม้ว่าผลชนสูตรอย่างละเอียดจะยังไม่ออกมาเนี่ยนะคะ
แต่มันจะเกินกรอบนี้เหรอคะคือประโยคสั้นนี้ก็จริงน่ะ

ความจริงคำตอบอันเนี้ยคำที่เขียนในใบรับรองการตายเนี่ย

กับกรณีที่เขาตายในความรับผิดชอบเจ้าพนักงาน
เป็นเรื่องใหญ่นะคะ เป็นเรื่องใหญ่มาก
คนที่ทำการชันสูตรศพเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่
จะต้องทำหน้าที่แทนคนตายโดยไม่มีแรงกดดัน
หมายความว่าคุณจะต้องบอกเขาตั้งแต่ทันทีที่ผ่าศพเสร็จว่า
เพราะสิ่งที่คุณเห็นเนี่ยมันเป็นเห็นด้วยตาเปล่าไง
ว่าสิ่งนี้ผิดปกติไหม
คือพูดง่ายๆก็คือว่าปกติแขวนคอตายตับไม่แตกอยู่แล้ว
แต่ว่าอันนี้เป็นการแขวนคอในสถานที่ของราชการ

ยังไงมันก็ตามมันต้องต้องต้องมีการวิเคราะห์ในทันที

ในครั้งแรกที่พูดเนี่ยมันเนื่องจากมันเพิ่งผ่านมาได้วันเดียว
เราก็เลยบอกให้รอผลการชนะสูตรศพ

นานเกินไปแล้วก็มันแสดงให้เห็นว่าวัฒนธรรมของเราเนี่ย
มันไม่เอื้อให้ความจริงปรากฏ
คือได้ถามญาติญาติก็ยังไม่ได้เข้า
คือไม่สามารถถามข้อมูลได้ซึ่งอันนี้ไม่ถูกค่ะ
คือสิทธิ์ที่เป็นของญาติคนตาย
ที่จะรู้ว่าคนตายเป็นยังไง
สิทธินี่สากลเลยนะคะ ที่จะรู้ว่าเป็นอย่างไร
แต่ว่าณวันนี้ผ่านมาเป็นอาทิตย์กว่าแล้วผลยังไม่ออก
ปกติใช้เวลาแค่ไหนคะอาจารย์ที่จะออกมาอย่างละเอียด

คือประเด็นที่ทำไมยังไม่ละเอียดเนี่ยก็
เขารอในเรื่องห้องปฏิบัติการ
ก็คือผลเลือดว่าเป็นยังไงตรวจ ดี เอ็น เอ ที่มือ
เราก็จะเห็นได้ว่าตรวจ ดี เอ็น เอ ที่ถุงเท้าก็ออกมาแล้ว ค่ะ
แต่ว่าสิ่งนี้ที่เขาเขียนในใบรับรองการตาย
เขาเรียกมองเห็นด้วยตาเปล่าวัดปริมาณเรียบร้อยแล้ว
สิ่งนี้คุณหมอพูดได้หมอนิติเวชที่ไหนก็ตอบได้ คุณหมอนิติเวชกันที่ไหนก็ตอบได้
ต้องบอกแล้วว่า ตับแตกเนี่ยมันแตกก่อนตายแตกหลังตาย
แตกจากอะไรเข้าได้กับถูกกระทืบไหม

พอเขาไม่พูดมันก็สับสนไงคะ
นี่คือสิ่งที่ที่ลักษณะที่เราทำงานมานานเนี่ยตอบได้
เพราะลำพังอีกอันหนึ่งยังยากอยู่เลยเรื่องแขวนคอ
เนื่องจากการแขวนคอไม่ได้เป็นการกระทำตัวเองเสมอไป
ยิ่งการตายอยู่ในความรับผิดชอบเจ้าพนักงานยิ่งต้องระวัง
ถูกไหมคะแต่ว่าระบบของเราเนี่ยเราไม่เคย
มีการคลี่ในสิ่งเหล่านี้ออกมาให้ดู
อาจารย์จากวันที่เกิดเหตุจนถึงเอาวันนี้ละกัน
วันนี้เนี่ยถ้าสมมุติคุณชัยนรงค์นะคะ
เดินไปแล้วถามอย่างละเอียดว่าพี่ชายผมเนี่ย
ที่บอกว่าตับแตกตับแตกเพราะอะไร
ที่บอกว่าแขวนคอเนี่ยมีลักษณะแบบไหน
คือถ้าถามอย่างละเอียดวันนี้อาจารย์หมายถึงว่า
ต้องตอบได้แล้ว ตอบได้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วค่ะเช่น

แขวนคอ มีลักษณะบอกได้ไหมว่าตายตายก่อนแขวนแขวนก่อนตายอะไรประมาณนี้
สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่ประเด็นทางคดีค่ะ
ส่วนจะบอกว่าเอ๊ะใครเป็นคนทำให้แตก

แต่เขามีสิทธิ์รับรู้ค่ะ ไม่อย่างนั้นมันก็จะถูกปกปิดจริ

ในการผ่าศพครั้งที่สองของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ที่ผ่านมาเป็นสิบปีนะคะ
มักจะเกิดจากเพราะเขาเข้าไม่ถึงซึ่งข้อมูล
ถามอะไรก็ไม่ตอบใช่ไหมคะแล้วทำให้ญาติเขาเนี่ยเกิดความระแวงสงสัย
บวกกับนานๆทีจะมีว่าไม่เชื่อผลการชันสูตรครั้งที่หนึ่ง
นะนานๆจะมีทีแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเพราะถามแล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรขึ้น
ตรงนี้เป็นความเข้าใจผิดของเจ้าหน้าที่รัฐอย่างยิ่งเขามีสิทธิ์ค่ะ
อาจารย์ดิฉันตอบไม่ใช่ดิฉันต้องบอกว่าดิฉันจะถามเท่าที่ดิฉันอยากจะทราบ

อาจารย์แค่ไหนก็แล้วแต่อาจารย์นะคะเอาของที่ออกมาวันนี้ก่อนเลยค่ะ

คืออย่างนี้ มันสงสัยได้แล้วไหมคะ
ยังค่ะ เพราะว่าในสิ่งที่เขาบอกเนี่ยเขาบอกไม่หมด
นั่นก็คือถุงเท้าถ้าหากถูกใช้และเป็นถุงเท้าของเขาจุดสำคัญอยู่ที่ปมค่ะ
คือเรากำลังติดใจว่าใครผูกแขวนเองหรือเปล่าถูกไหมคะ
คือคือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผู้ทำการตรวจพิสูจน์เนี่ยจะต้องถอยมาเป็นทฤษฎีที่ถูกกระทำ
คือเพื่อทำงานแทนคนตายคือถ้าเราพลาดแล้วเราจะกลับมาไม่ได้
เพราะฉะนั้น ถุงเท้าที่ผูกเนี่ยปมสำคัญค่ะ
เพราะฉะนั้นในกรณีนี้มีอะไรอีกก็ต้องไปไล่ว่ามีเจ้าหน้าที่คนใดจับมันไหม ใช่ไหมคะ
จับจับตอนช่วยชีวิต มีใครเป็นคนไปตัด
สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่ว่าส่งไปแล้วให้ห้องแลบพูดค่ะ
จริงๆแล้วมันจะต้องทำงานร่วมกันกับพนักงานสอบสวนและแพทย์นิติเวช
เพราะว่ากรณีนี้มีความสมบูรณ์พอสมควร
เพราะว่าแพทย์นิติเวชไปที่ตอนที่พบศพที่โรงพยาบาลด้วย
แล้วก็แพทย์นิติเวชก็คือคนที่ผ่าศพ แล้วก็แพทย์ทั้งคู่เนี่ยเป็นหน่วยงานเดียวกัน
เพราะฉะนั้นคุณหมอที่ผ่าศพตอบได้ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วว่าตกลงตับแตกเกิดจากอะไร
อาจารย์คำให้สัมภาษณ์แรกของอาจารย์ตอนเริ่มมีข่าว
ที่บอกว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นได้คือคนก็เข้าใจว่าคุณหมอกำลังพยายามจะบอกว่า
เฮ้ยปั๊มหัวใจมันทำให้ตับแตกได้ความหมายคืองั้นป่ะคะ
เอางี้ค่ะก็คือในการชันสูตรศพที่ผ่านมาเอาจากนี้ก่อนนะ
เราพบว่าการพยายามปั๊มอาจทำให้อวัยวะภายในฉีกขาดได้
เพียงแต่ว่าฉีกตรงไหนบ่อยหน่อย ส่วนใหญ่มันจะเป็นข้างบนค่ะ
แต่ถามข้างล่างมีไหม เราก็ผ่าเจอ ถามว่าไปเปิดตำราดูสิคะ
แต่ต้องถามหมอผ่าศพแต่นี่มันต้องย้อนกลับมาว่าแต่มันแตกรุนแรงไหม
และพิสูจน์ได้ยังไงว่ามันเป็นการแตกจากการปั๊ม ซึ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่มันไม่เชิงใช่วิทยาศาสตร์แต่มันเป็นการวิเคราะห์
อันนี้คือสิ่งที่พบจากการผ่าศพ
เอางั้นแปลว่าคุณหมอ คุณหมอที่ผ่าศพนี่คือบอกได้ตั้งแต่ต้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาจะบอกได้ว่าคือมันจะแยก

แตกแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยบาดเจ็บไอ้อย่างนั้นเนี่ยตอบได้เพราะ
ซี่โครงมันจะหักทิ่มปอด ปอดก็จะรั่ว อันนั้นคือทำการหัก
เกิดตอนมีชีวิต แต่ถ้าเผื่อว่ามันเป็นการปั๊มคือส่วนใหญ่
มันก็คือหมดลมไปแล้วแล้วก็พยายามปั๊มปั๊มปั๊มเนี่ยเราไม่
เคยพบลมรั่ว เราไม่เคยพบปอดช้ำแต่เราอาจจะเห็นรอยฉีกขาด
ได้ที่อวัยวะต่างๆ แต่ในหลักการเนี่ยหมอกับพยาบาลหรือเจ้า
ที่สายทางการแพทย์เนี่ย ไม่ทำให้เกิดการแตกขนาดนั้น เพราะ
ว่าเขาฝึกมาเขาจะรู้หัวใจอยู่ตรงไหน แต่เราก็เห็นอยู่
ทั่วไปว่ามันมีคนปั๊มตั้งหลายจุดถูกไหมคะและในกรณีนี้
มันก็ได้ยินตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่ามันมีกระบวนการพยายามปั๊ม
ตั้งแต่ที่ ดี เอส ไอ เพียงแต่ว่าทำไมยังไม่มาพูดว่าใคร
ปั๊ม คุณหมอจะบอกว่าคือถ้าเป็นคนที่มีความรู้ในการปั๊มไม่หักค่ะไม่
ไม่มีความรู้แล้วพยายามปั๊มอันนี้คือสาเหตุว่าทำไมคุณหมอเคย
ให้คำตอบไว้ว่ามันเป็นไปได้แต่คุณหมอคะคือตอนนั้นเนี่ยก็มีการ
ให้สัมภาษณ์เยอะนะคะว่า มันอยู่คนละด้านเลยนะคะ
แล้วมันอยู่ห่างกันด้วยนะคะ ตับกับหัวใจที่พยายามจะปั๊มเนี่ย อะไรอะ
มันจะมันจะบังเอิญบังเอิญปั๊มไม่ถูกจนแบบ
วางมืออย่างนี้ วางมืออย่างนี้เนี่ยก็หัวใจ
นี่ก็คือตับแล้วค่ะ ตรงนี้ ปลายมือ แล้วถ้าเราเลื่อนต่ำออกไปนิดเดียว
มันก็คือตับเต็มๆคือคือคนที่เห็นอวัยวะภายในประจำเนี่ย
จะเข้าใจได้ไม่ยากเลย มันไม่ได้ไกลกันมากมาย
เพียงแต่ว่าถ้ามือมันเคลื่อนต่ำลงไปหน่อยเนี่ยก็ใกล้ตับหน่อยค่ะ
ถ้าสมมุติถามคุณหมอพรทิพย์ว่าคุณหมอคิดว่าการที่ตับแตกเนี่ย
เรียนถามในกรณีนี้เลยได้ไหมคะว่ามันอาจจะเกิดจากการปั๊ม
ยังไม่ควรตัดทิ้งเหรอคะ เอออย่างที่บอกอะค่ะว่า
เวลาที่เราจะตั้งทฤษฎีอะไร เราต้องตั้งให้เต็มที่
คำตอบจะอยู่ที่ผลการชันสูตรศพ ก็เลยได้ตอนแรกที่ให้สัมภาษณ์เนี่ย
คือวันนี้เราก็ยังตอบไม่ได้เพราะหมอที่ชันสูตรยังไม่ออกมาบอก
เราบอกได้ว่าคุณดูได้ยังไงคือเพื่อให้ให้ให้ญาติเนี่ย
คลายความสงสัยลง นั่นคือแพทย์ที่ชันสูตรจะเป็นคนตอบ ค่ะ
อย่างแรกเลย ตกลงตับแตกเนี่ยซี่โครงหักไหม
ถ้าซี่โครงหักคู่กันเราก็จะนึกถึงการปั๊มมากกว่า
ต่อไป ตับที่แตกเนี่ยแตกมากไหม แตกมากแล้วเลือดออกไหม
ก็ถ้าสมมติตับแตกมากแต่เลือดออกนิดเดียว ก็ค่อนข้างเข้าได้กับการปั๊ม
ที่ค่อนข้างจะหมดลมหรือหมดลมไปแล้ว คือหัวใจไม่ปั๊มแล้วอะไรประมาณเนี้ย
ไอ้นี่มันเป็นหลักการคือยังไงก็ต้องตอบหลักการ
เพราะว่าในเมื่อคุณหมอท่านแรกไม่ยอมออกมาเปิดเผย
แล้ววันนี้ต้องตอบเลยว่ามันเป็นกำหนดที่พูดได้แล้วค่ะ
มันจะต้องปิดไปทำไมคือญาติมีสิทธิ์รู้อยู่แล้ว ค่ะ
ยิ่งปิดมันก็ยิ่งโอ้ทุกคนก็จะยิ่งงง
เพราะฉะนั้นรายละเอียดที่ต้องการตอนนี้ก็คือว่าซี่โครงหักไหมใช่ไหมคะ
ซี่โครงหักต้องตอบว่าอย่างนี้ไม่ใช่รายละเอียดที่ต้องการ
หากจะดูคือส่วนใหญ่เนี่ยหมอเวลาญาติเข้ามาถามเนี่ย
เราจะบอกให้วิธีทดสอบไอ้วิธีตรวจสอบค่ะ อ่า
บางคนเนี่ยมานะแล้วก็ศพมันผ่าไม่ได้แล้ว
เราก็จะบอกว่ากรณีนี้คุณควรดูอย่างนี้
เช่นบอกว่ารถนั่งด้านหน้ารถแล้วขับรถชนประสานงากัน ค่ะ
เราก็จะบอกเลยว่าแผลจะอยู่ที่ใบหน้า
เพราะฉะนั้นคุณต้องไปดูแผลที่ใบหน้ากรณีนี้ก็เหมือนกัน
ถ้ามันเป็นการปั๊มแล้วก็หักเนี่ย
หมายความว่าตับแตกอะมันก็น่าจะมีอย่างอื่นร่วมด้วย

และการที่เลือดออกมากน้อยเลือดไม่ออก
บอกทั้งหมดไหมคะว่ามันมาจากสาเหตุอะไร
อย่างแรกก็คือบอกได้ว่ามีการกระแทกถูกของแข็ง
แต่ต้องประมวลทั้งตัวค่ะ ประมวลคู่กับตัวด้วย
เคยเจอเคสหนึ่งนะคะ ที่ให้ให้เห็นได้ชัดเจนว่า

ปรากฏว่าสภาพศพเนี่ยไม่มีรอยช้ำที่อื่นเลย
แต่พอผ่าปั๊บเนี่ยตรงท้องเนี่ยช้ำค่ะ
เสร็จแล้วพอผ่าไปภายในเนี่ยเราเจอตับตรงใกล้ๆลิ้นปี่เนี่ย
แตกประมาณสองเซนแค่นี้ค่ะสองเซน
แต่เลือดเต็มท้องเลยค่ะ สองพัน กว่าซีซี
คำถามคือแตกสองเซนจะมีเลือดสองพันซีซีไหม
คำตอบคือยากมาก มันจะเหมือนค่อยๆค่อยๆไหลค่อยๆไหล
คำถามตัดไปก็คือแล้วทำไมเขาจึงไม่รู้ตัว
คือกระแทกแน่นอน แล้วก็กระแทกโดยอะไรก็ไม่รู้จะถูกเตะได้ไหม ค่ะ

ปรากฏว่าพอเราตั้งทฤษฎีครบเนี่ยเราเจาะเลือดตรวจ
ก็พบว่าแอลกอฮอล์ สามร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
เพราะฉะนั้นแกต้องเมามากจนกระทั่งไม่รู้ตัว
ป้อนข้อมูลทั้งหมดทันทีที่ผ่าค่ะ
คือเราต้องป้อนทันทีที่ผ่าเพื่อให้ตำรวจเนี่ยไปรวบรวมข้อมูล
ปรากฏว่าคดีนี้ก็คือเขาไปได้ข้อมูลก็คือ
สามีก็เล่าว่ามาเจอภรรยาเนี่ยกินเหล้าเมาอยู่
ก็เลยประคองขึ้นข้างบนเพื่อให้เลิกกินเหล้า

อย่างเงี้ยมันก็มันมันก็เป็นอะไรที่ต้องบอกทันที
อันนี้ขอคำถามสุดท้ายก่อนโฆษณาค่ะ
คุณหมอถ้าญาติต้องการจะรู้
การผ่าชนะสูตรเนี่ยสามารถบอกได้เลยไหมคะ

ตับที่แตกแตกเพราะโดนต่อยโดนกระทืบโดนฟาด
คือมันบอกได้ด้วยลักษณะที่ผ่าเจอไหมคะ?

แต่ก็บอกได้ เพราะว่าเคสนี้เนี่ยค่ะ
ผ่าเร็วสองผ่าโดยหมอนิติเวช นะคะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ยากในการตอบ
ดูจริงไม่ค่อยน่ามีปมเท่าไหร่นะคะคุณผู้ชม

ก็คือรอยที่คอ รอยที่คอกับถุงเท้าเนี่ย

ถ้าเขาจะใช้ถุงเท้าผูกกับบานพับที่ว่า

ฉันถามแบบคนในวงการทุกคนก็คาดหวังว่า คุณหมอน่าจะรู้ทราบเห็นส่งทางไลน์คุยกันทราบเปล่าคะ
ต้องตอบว่าอย่างนี้ค่ะตอนนี้ได้เห็นรูปถ่าย ที่มีสื่อได้ถ่ายไว้หลายคนน่าจะ เป็นคนนอก นะคะซึ่งรอยอันนี้ก็จะกลายเป็น สิ่งที่ต้องตั้งคำถาม ค่ะ
หมายความว่าจะต้องประมวลเพราะอะไรก็คือมันเป็นรอยเป็นเส้นเล็กนิดเดียว นะคะแล้วก็อย่าอย่าลืมว่าไอ้ลักษณะพวกนี้มันเป็นลักษณะของการสังเกตเช่นการแขวนคอเนี่ยค่ะเขาก็จะบอกว่าวัสดุอะไรก็สามารถทำให้ตายได้ขึ้นอยู่กับจังหวะของน้ำหนักที่ตก ค่ะ
แต่ว่าตำราเนี่ยจะเขียนเลยว่ารอยรัดเนี่ย มันมักจะอยู่เหนือกล่องเสียง แล้วก็ลากขึ้นด้านบน นะคะ อยู่เหนือกล่องเสียง แต่ถ้าตามรูปถ่ายที่ปรากฏอยู่ในสื่อเนี่ยมันพาดอยู่ตรงกล่องเสียงเลย ซึ่งถามว่าตรงนี้ก็เป็นเป็นเป็นข้อยกเว้นละ พอเป็นข้อยกเว้นก็เหมือนตับแตกนะ พอยู่ เหนือกล่องเสียงบน้อยแต่ก็พบได้ แขวนตรงนี้ก็พบน้อยแต่ก็พบได้
คำถามตามมาคือ เราเจอในอะไรก็คือถูกจับแขวน คุณหมอก็มีหน้าที่ต้องบอกว่ามีอะไรบอกไหมว่าสัญญาณว่าเขาเนี่ยมีชีวิตอยู่ขณะที่มันมีรอยที่คอ เราไม่พูดว่าแขวนเรื่องอะไรก็ตามแต่นะ
ไปทำให้กดลิ้นทำให้ลิ้นมันออกมาจุก
ตรงนี้ก็ต้องรอใบชันสูตร นี่ถ้าว่า
ถ้าถ้ามีรอยอย่างนี้ปุ๊บนะคะแล้วก็มีลิ้นออกมาจุกปาก
ก็ต้องดูต่อไปเพราะว่าทุกคนเนี่ยเวลาตายในความรับผิดชอบเจ้าพนักงานเนี่ย

คือเพื่อดูตรงคอว่ามีร่องรอยอื่นไหมคือมันเป็นแขวนอำพรางได้ไหม
ก็จะตอบได้ว่ากล่องเสียงกระดูกกระดูกเล็กๆที่เหนือกล่องเสียงหักไหม

เพราะว่าถ้าเป็นรอยรัดเฉยมันจะไม่เกิดรอยช้ำ
คือถ้าเป็นรอยช้ำจากมือมันจะเห็นชัด
ที่พูดนี่คือในประเด็นของการตายในความรับผิดชอบเจ้าพนักงาน
มีอำพรางได้เสมอคือต้องระวังค่ะ
คือผ่าเข้าไปก็บอกได้เลยใช่ไหมคะ?

แม้ว่ารอยข้างนอกมันจะเห็นรอยเดียวก็ตาม

บอกได้แม้กระทั่งเกิดจากวิธีไหน

อาจารย์ถ้าสมมุติเราดูจาก มันเป็นข่าวก็คือถุงเท้าเนี่ยนะคะ
กับรอยที่มันถูกสังเกตว่ามันเป็นรอยขนาดเล็กมากนะคะ

แน่นอนทุกคนคิดเหมือนกันว่าไม่น่าทำได้
แต่สิ่งเดียวก็คือมันต้องเห็นค่ะ
คือเนื่องจากตัวเองไม่ได้จับถุงเท้านั้น

ผูกแล้วก็เอาอะไรที่มีน้ำหนักเท่ากับศพของคนตาย

ว่ามันจะก่อให้เกิดรอยอย่างนั้นได้ไหม

คือถ้าถามความความรู้สึกนะคะคือแวบแรกเนี่ยไม่เข้า
แต่ไม่ได้แปลว่าไม่ใช่ยังไงก็ต้องจำลอง
เพราะว่าประสบการณ์ที่เราเห็นเนี่ยรูปถ่ายที่ปรากฏเนี่ย
ที่ออกมาถามสื่อเนี่ยรอยมันเหมือน

หมายถึงเชือกผูกเท้าจะต้องเป็นลักษณะกลมด้วยป่ะคะ
ใช่ค่ะคือคือคือความกว้างความไม่ได้
มันเป็นส่วนที่ทำให้เราต้องระวังใช่ไหมคะ
แต่ว่าเชื่อว่าหมอนิติเวศเขาจะต้องตอบได้
เพราะเราเจอกรณีที่เป็นแขวนอำพราง รัดคอก่อน

รอยสองอยู่ในแนวข้างบนเห็นไหมก็คือดูแผลค่ะ
คือสองอย่างนี้เนี่ยนะคะเรื่องของคำว่าตับแตกนะคะ

แล้วก็รวมถึงรอยที่มันเห็นจากข้างนอกได้เนี่ยนะคะ
รวมถึงเมื่อเห็นสิ่งที่ถูกบอกว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเสียชีวิตเนี่ย
อาจารย์คือทั้งหมดถ้าสมมุติผ่าอย่างละเอียด
แล้วมีการพิสูจน์หลักฐานลองจำลองสถานการณ์เนี่ยนะคะ
มันสามารถบอกได้ไหม ว่าตกลงเขาตายเพราะอะไร
ถ้ามันเกิดหลายจุดเกิดที่คอเกิดที่ตับเกิด

เอาเป็นว่าในการชันสูตรในเบื้องต้นทันทีที่ผ่าศพเสร็จ
คุณหมอจะตอบได้ในระดับหนึ่งหากปรากฏให้เห็น
ที่ที่พูดนี่คือหากปรากฏให้เห็น เช่น รอยรัดคอเนี่ย
เวลาเราผ่าศพปั๊บเราเจอเลือดออกใต้ตาขาว
หมอบอกญาติได้เลยว่าขณะแขวนมีชีวิตอยู่
สองคุณหมอผ่าลงไปแล้วอ่ารอยแขวนก็เป็นเหนือกล่องเสียงเฉียงขึ้น
ผ่าลงไปตรงคอก็ไม่มีรอยช้ำตรงอื่นกล่องเสียงก็ไม่แตก
คุณหมอก็ยืนยันเลยนั่นคือการแขวนคอ
ส่วนจะถูกจับแขวนไหมแน่นอนคุณหมอก็ต้องรอ
ยืนยันเพราะเนื่องจากมันเป็นการตายในความรับผิดชอบ
อาจจะต้องเจาะเลือดดู อาจจะต้องดูเขาถูกช็อตไฟฟ้าไหม
คือคุณหมอจะดูแผลทั้งตัวบอกได้ แต่ว่าที่รอเนี่ยคือรอผลแลบ
ถึงได้บอกไงคะว่าโดยส่วนใหญ่บอกได้เบื้องต้น
แต่เกิดเราไปเจอกรณีที่มันไม่ได้กดรัด
แล้วทำให้เกิดสิ่งที่ผิดปกติในในตัวเรา เช่น ไปกดโดนเส้นเลือดแดง
อันนี้คุณหมอก็คงจะไม่กล้าพูดว่าเอ๊ะตกลงใช่ไหม
เพราะมันต้องไปดูอันอื่นเพิ่มยิ่งคุณหมอเจอตับแตกก็จะยิ่งต้องระวัง
คนที่ทำงานด้านนี้นะคะเป็นคุณหมอสองท่าน
แล้วก็ให้สัมภาษณ์ในลักษณะของหลักการเช่นเดียวกัน
มันก็ถ้าสมมุติเอามาผนวกกับข่าวนี้มันยิ่งสงสัย
ฟังคุณหมอพรทิพย์อีกหนึ่งท่านมันก็ยิ่งมีความสงสัย
คำถามของดิฉันคือว่านี่คือข้อสงสัยทั้งหมดที่เราควรจะรอคำตอบหรือเปล่าคะ
หรือมันมีอย่างอื่นอีกเช่นการที่บุคคลคนหนึ่งเสียชีวิต
ระหว่างที่ควบคุมตัวโดยเจ้าพนักงานเนี่ยนะคะ
คือมันมีลักษณะอื่นที่มันต้องตรวจอีกไหม
ที่มันไม่ปรากฏข้างนอกหรือไม่ถูกพูดในข่าวมันมีอีกไหมคะ?
ในกรณีการที่เสียชีวิตที่มันเหมือนกระทบสิทธิ์นะคะ
ไม่ว่าจะถูกจำคุกอะไรประมาณนี้จริงๆมันมีแนวทางค่ะ
แต่ว่าเราไม่เคยตกลงกันในแนวทางก็จะปล่อยให้แต่ละคนดำเนินการ
นี่ไม่พูดถึงเรื่องแขวนคอแล้วต้องเปิดเป็นรอยเป็นแนวเนี่ยนะคะ
ยกตัวอย่างเช่นถ้าในต่างประเทศเนี่ยเขาจะกรีดที่ด้านหลังขา
เพราะว่ามันอาจจะมีรอยช้ำนะคะหรือหาร่องรอยอื่น
เช่นถูกไฟฟ้าช็อตตรงไข่หรืออะไรประมาณนี้
แต่ว่าอย่างที่บอกว่าประเทศไทยเราไม่มีข้อกำหนดกลาง
ก็จะอยู่ในดุลพินิจของแพทย์ว่าท่านจะดูหรือไม่ค่ะ ค่ะ

จะพยายามถามคุณหมอท่านใดก็แล้วแต่
ทุกท่านจะมาแนวนี้หมดเพราะว่าไปมากกว่านี้ไม่ได้นะคะ
เพราะว่าคนที่รู้คือคนที่ผ่าแล้วหน่วยงานที่รับผิดชอบ
คุณผู้ชมรอค่ะเพราะว่าข่าวนี้ใหญ่จริง

รายละเอียดออกมาค่อนข้างน้อยและไม่เร็วนักค่ะ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์อีกหนึ่งท่านที่มาให้ความรู้
แล้วเดี๋ยวเราเอามาผนวกกันนะคะสำหรับคนตามข่าว
ขอบคุณค่ะ ถามตรงๆลา ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
ไปก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะอีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ